คืนนี้เราเริ่มต้นด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันเช่นเคยนะครับ
ที่อุดรธานีมีหนุ่มนักศึกษาปวชขี่จักรยานยนต์จะรีบไปเรียนนะครับ
แต่ระหว่างทางไปชนรถไถที่กำลังเลี้ยวลงไร่อ้อยที่อยู่ข้างทาง
ทำให้เสียชีวิตคาที่ ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ ตำรวจและกู้ภัยเข้าตรวจสอบอุบัติเหตุบนถนนบ้านผือบ้านนาคำไฮ ในพื้นที่บ้านทรายทองตำบลข้าวสารอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี ที่เกิดเหตุพบรถไถสีส้มขนาดใหญ่จอดอยู่ข้างทาง ซึ่งเป็นซอยลงไปไร่อ้อย บริเวณล้อหลังติดกับเหล็กคราด
พบศพนายอภิเชษผันสว่างอายุ สิบเจ็ด ปี และรถจักรยานยนต์ติดอยู่
สภาพศพใบหน้ายุบและขามีแผลชะกัน

นางขันตรีชาพักดีอายุห้าสิบแปดปี

เดินทางมาถึงที่เกิดเหตุเห็นศพหลานชาย

พร้อมกับระบุว่าหลานชายเรียนอยู่ชั้นปวสปีที่หนึ่ง
แผนกช่างยนต์ของวิทยาลัยแห่งหนึ่ง
พ่อแม่ไปทำงานที่กรุงเทพจึงอาศัยอยู่บ้านเพียงลำพัง

แล้วรีบขี่รถจักรยานยนต์ออกจากบ้าน
มุ่งหน้าไปวิทยาลัยตามปกติ
ไม่นานก็มีชาวบ้านไปบอกว่าประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต
ด้านคนขับรถไถให้ปากคำกับตำรวจว่า
ขับรถมาตามถนนบ้านผือบ้านนาคำไฮ

เพื่อเข้าไปในไร่อ้อยที่อยู่ข้างทาง
จู่ก็ถูกผู้ตายขี่รถจักรยานยนต์
ตามหลังมาด้วยความเร็วพุ่งชนอย่างจัง
กู้ภัยและพลเมืองดีช่วยกันพัดวีพระเสรีทูบสวัสดิ์อายุ ห้าสิบห้า ปี
พระลูกวัดลิ้นทองที่ได้รับบาดเจ็บบริเวณไหล่และต้นคอ
นอนร้องด้วยความเจ็บปวดอยู่ข้างทาง

เสียหลักหลุดโค้งพุ่งชนกำแพงโรงเรียน
วัดจันนิรมิตรตำบลสารแดงอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง
ภายในรถยังพบหญิงสูงวัยหนึ่งคน
ได้รับบาดเจ็บมีแผลถลอกตามร่างกาย
ตำรวจสอบสวนนายธวัชชัยเกรดลอยอายุเจ็ดสิบปี
คนขับทราบว่าก่อนเกิดเหตุรับผู้บาดเจ็บมาจากโรงพยาบาลอ่างทอง
และกำลังไปส่งพระเสรีที่วัดลิ้นทอง
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุบังคับรถไม่อยู่
เสียหลักพุ่งชนกำแพงโรงเรียน
ขณะที่พระเสรีระบุว่าได้เตือนนายธวัชชัยคนขับรถแล้วว่า
อย่าขับรถเร็วแต่ก็ไม่ยอมฟังจนเกิดอุบัติเหตุขึ้น

ฉัน ไปกายภาพหมอนรองกระดูกเลยนี่

บอกกับโยมบอกให้ขับเบาเขาก็ไม่เบา
พ่อเดี๋ยวนี้ใส่กระเป๋าไว้นะโทรศัพท์
เดี๋ยวจะใส่เยี่ยมนู่นไปเลยนะ ดับ

เบาๆเขาก็ไม่ฟัง

วรินทร์

และให้ชดใช้ค่าเสียหายให้กับทางโรงเรียน

กู้ภัยช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล

บนถนนเลียบชายฝั่งทะเลสายบางแก้วหาดเจ้าสำราญ

ทำให้นางสิริรักษ์เปียยบุตรอายุ สามสิบเอ็ด ปีคนขับรถเก๋ง

ลูกสาววัยสิบสามปีที่นั่งมาด้วย

พลเมืองดีช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล
ตำรวจสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุ
นางสิริรักษ์ขับรถออกมาจากบ้าน

นายล้นพลายแก้วอายุเจ็ดสิบเก้าปี
ขี่รถจักรยานยนต์ตัดหน้ากระชันชิด
รถเก๋งจึงเฉียวชนเข้าที่ล้อหน้า

ทำให้รถพลิกคว่ำหลายตลบ

เพื่อช่วยชีวิตนายบุญโฮมแสนสำลิด
อายุ สามสิบห้า ปีคนขับที่ได้รับบาดเจ็บติดภายใน
หลังขับรถพุ่งชนท้ายรถพ่วงสิบแปดล้อ

ถนนสิริโสธรตะบนลาดขวาง
อำเภอบ้านโพมุ่งหน้าตัวเมืองฉะเชิงเศร้า
กู้ภัยใช้อุปกรณ์ตัดทางงัดประตูรถอยู่ไม่นาน

จึงรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล

คนขับรถพ่วงสิบแปดล้อระบุว่า

เห็นตำรวจตั้งด่านกวดขันวินัยจราจรอยู่ข้างหน้า

จึงชะลอรถก่อนที่จะมีรถบรรทุกหกล้อ

ทางนี้ตำรวจสพแสนภูดาต

เพื่อให้ได้ข้อเท็จจริงจากทั้งสองฝ่ายอีกครั้ง